เรื่องราวความรัก แหมใช้คำว่าความรักได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า
ผู้ชายอายุสี่สิบเจ็ดเนี่ยคือเขาก็รักกันนะฮะแต่ผู้ หญิงเนี่ยอายุน้อยกว่าสิบกว่าปีเนี่ยนะครับอืมค่ะค่ะ
ก็อ้างว่ารักเหมือนกันแล้วก็บอกให้มีการถอยรถกระบะให้ป้ายแดงเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าพอได้รถไปแล้วหายไปเลยคุณผู้ชมครับ
คุณบัญชานะฮะวัยสี่สิบเจ็ดปีครับอยู่ที่ชัยภูมิก็เอาเอกสารหลักฐานต่างๆมา
มีใบแจ้งความนะครับมาขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรม
เนื่องจากว่านางสาวพันธิวาหรือว่าน้องเอนะครับเป็นสาวชาวจังหวัดอุดรธานี
อายุสามสิบสามครับเนี่ยฮะนี่คนนี้นะรู้จักกันผ่านโซเชียลมีเดียครับ
คุยกันอยู่ประมาณสองอาทิตย์น้องเอบอกรักและอยากใช้ชีวิต อยู่กับคุณบัญชา
แถมยังเดินทางมาหาที่จังหวัดชายภูมิด้วยนะฮะหลังจากนั้นครับ
ชวนไปถอยรถกระบะป้ายแดงนะครับโดยอ้างว่าจะได้เอารถคันนี้เนี่ย
ช่วยกันทำมาหากินนะครับคุณบัญชาก็หลงเชื่อครับเพราะว่าความรักที่มีต่อสาวคนนี้
อันนี้คุณผู้ชมโอ้รถคันนี้นะครับโอ้เห็นใจนะนะครับ
ไปออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับ
วันนะฮะถอยรถป้ายแดงคันนี้ราคาแปดแสนโดยประมาณครับ
วางเงินดาวไว้แสนนึงพอรับมอบรถนะฮะ
คราวนี้พอได้รถปุ๊บน้องเอออกอาการพิรุษนะฮะ
หยิบฉวยกุญแจรถขึ้นไปขับออกมาจากโชว์รูมทันทีครับ
พี่บัญชาก็ยืนงงฮะพอจะไล่ตามปรากฏอ้าวไปแล้วไม่ทันนะครับ
พบว่าไปถูกถอดทิ้งเอาไว้ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
หลังเกิดเรื่องครับคุณบัญชาพยายามแชทติดต่อกับทางน้องเอนะฮะ
ผู้หญิงก็โอ้โหบายเบียงอ้างนั่นอ้างนู่นอ้างนี่นะครับ
จึงไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองชายภูมิครับ
เชื่อใจเขามากเกินไปครับไว้ใจเขาเอาความซื่อสัตว์ใส่เขาแต่เขาอืมอ่า
ยังมาทำกับผมอย่างนี้
เอกใจการพฤติกรรมเขาไปออกรถ
เขากระชากอะไรกุญแจอะไรเขากระชาก
รีบขึ้นรถหนีมาเลยแล้วก็ติดต่อเขาไม่ได้
ว่าปล่อยเราปล่อยเราทิ้งไว้
คุณผู้ชมครับโอ้โหด้วยความรักกันนะครับของคุณบัญชานะครับ
ที่มีให้กับน้องเอนะครับแต่เจอแบบนี้ก็นะเห็นใจนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวครับไปที่บ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีฮะ
ไม่เจอน้องเอนะครับแต่ว่าไปเจอญาติของเธอครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าครอบครัวของน้องเอย้ายไปอยู่ที่ชนบุรี
นานสิบปีแล้วนะครับโดยขายบ้านที่อุดรครับ
แต่ว่ายังไม่แจ้งย้ายออกนะครับส่วนน้องเอเนี่ย
ทราบว่าเคยแต่งงานมีลูกหนึ่งคนแต่สามีนั้นประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อสี่ปีที่แล้วครับ
ต่อมาทราบว่าน้องเอนั้นมีสามีใหม่เป็นคนพยาวนะครับ
มีลูกอีกสองคนแต่ก็ไม่พบกันอีกเลย
ก่อนที่ทางผู้สื่อข่าวนั้นจะมาที่นี่ครับตำรวจแล้วก็ทางคุณบัญชาซึ่งเป็นผู้เสียหายมาที่บ้านแล้วนะครับ
มาตามหาน้องเอนี่แหละทางญาติก็บอกไปแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ
กับที่เล่าให้ทางผู้สื่อข่าวฟังแล้วน้องเอก็ไม่ได้ขับรถกลับมาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ทางผู้เสียหายก็เลยต้องเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดชัยภูมิครับ
พอเป็นเรื่องแบบนี้ก็อยากวิงวอนให้น้องเอนั้นเอารถมาคืนเขาซะนะฮะ น้องเอคันเอารถเพิ่นไปก็เอาขึ้นมาเอคันเอารถ
ไปก็เอาขึ้นมาให้เพิ่นซะลูกหล่าเพิ่นสิบ่ได้แจ้งความคันเอารถขึ้นมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิบ่เอาเลี้ยงนำเพิ่นก็ว่าสิยุติแค่
นั่นว่าเต้ารถขึ้นมาให้เพิ่นเพิ่นเอารถขึ้นล้าน น้องเออยู่ที่ไหนคะเดือดร้อนเลยนะคะ นะเอารถไปแล้วนะคะ ครับ